พยาวกันบ้างชาวบ้านก็ออกไปจับแมงกวางหรือด้วงกวาง
สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมเลยครับ
แม่พยาวนี่ของดีโอ้แล้วดูจับมาได้เยอะขนาดนี้เลยนะ

ใช่แล้วอ้อยเนี่ยของชอบมันเลย
ผมเคยเห็นนะเวลามันเกาะอ้อยแล้วมันดูดมันมีเสียงนะ
จวบจวบจวบจวบ

นี่ฮะที่ตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาวชาวบ้านจะออกหากวางแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
อยนี่แนะไปแขวนเอาไว้แบบนี้

ต้องมีแมงกว่างอีลุ้ม

มัดติดเชือกติดกับอ้อยเอาไว้

มีทั้งอ้อยมีทั้งกว่างตัวเมียรออยู่

พุ่งเหลาใส่ หวานเจี๊ยบ

ท่านเล่าว่าทุกปีฮะจะออกตั้ง

ไปตั้งกว่างในเขตป่า

เขาบอกว่าไอ้ตัวใหญ่ที่เป็นพวก

ก็จะเอาไปให้กับคนที่เขานิยม

เอาไว้รับประทานเนี่ยก็ไปขายได้
ใช่ถามว่าไอ้กว่างที่เอาไว้แข่งเป็นยังไง

ชื่อฉายาของทีมเชียงรายจำไม่ผิด
ทีมฟุตบอลทีมเชียงรายกว่างทรงมหาภัย
เออกว่างทรงนี่แหละเป็นแบบว่าเป็นตัวกว่างที่เอาไว้ไป

มันจะเขาใหญ่อย่างนี้เอาไว้แข่งไว้สู้กัน
ขายได้นะเอามาจากป่านะตัวละหกสิบถึงร้อยบาท

แต่ถ้าเป็นกว่างที่เออเอาไว้รับประทงรับประทานนะ
ไอ้กว่างแซมกว่างแม่อีลุมเนี่ย
หรือว่าแม่อีหลุมเนี่ยนะเขาจะขายตัวละสองบาท
สร้างรายได้วันหนึ่งเอารวมนะทุกชนิดเลยละกัน

ก็เป็นกว่างที่แบบได้มาตามธรรมชาติไง

เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านเขา
อย่าไปมองว่ามันเป็นการแบบรังกงรังแก่สัตว์หรือเปล่า

เขาบอกว่าปีปีหนึ่งมันจะมีแค่ช่วงประมาณสักกรกฎาคมถึงตุลาคมที่จะสามารถหาได้แบบนี้ครับ
มันเป็นวิธีด้วยของคนในสมัยก่อนนะคะ
มาเล่าสู่กันฟังแต่มันก็สร้างรายได้ให้กับเขาได้อยู่เนาะ